คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ครับเพราะว่ารถแท็กซี่คันหนึ่งนะครับ

โชคดีที่โชเฟอร์แท็กซี่หนีออกมาจากรถได้ทัน
นะครับทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งไปดับไฟ
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีการพิสูจน์

คุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจสนบางขุนเทียนรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถยนต์
บริเวณปากซอยเอกชัย หกสิบหกทับสาม เขตบางบอนกรุงเทพ

พร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ของรถดับเพลิง

เพื่อไประงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
หมายเลขทะเบียนททหารพพหนึ่งแปดเจ็ดสามกรุงเทพมหานคร
ของสากรไทยเจริญแท็กซี่จำกัด
จอดอยู่ในสภาพที่เหมือนเพิ่งจะขับออกมา
จ่ออยู่หน้าปากซอยเพื่อจะเลี้ยวเข้าสู่ถนนเอกชัย
ปรากฏว่าเพลิงลุกไหม้บริเวณห้องเครื่อง
ลับกับมีเสียงระเบิดของเครื่องยนต์
พวกนี้ฮะแล้วก็กระจกแตกนะครับ
ที่เพลิงจะลุกลามสู่ห้องโดยสาร
แป๊บหนึ่งคุณโอ้โหไหม้ครึ่งคันแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ฉีดน้ำสกัดเพลิงประมาณสิบนาที

จากนั้นก็ขับเข้ามารับผู้โดยสารหญิงในซอยนี้
เพื่อจะมุ่งหน้าไปส่งปลายทางถนนเพชรเกษมซอยแปดสิบแปดนะครับ
แต่ว่าทันทีที่รถกำลังจะออกจากซอย
คือเขารู้สึกรถมันผิดปกติไอ้คุณ

จากนั้นเริ่มมีไฟลุกขึ้นมา

ชวนผู้โดยสารลงจากรถหนีตาย
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับ
มีคนพยายามนำถังดับเพลิงเข้ามาฉีดสกัดเพลิงเอง
แต่ว่าไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
เพราะว่าเพลิงมันลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาทำการประงับเหตุนะครับ

เจ้าของอู่แล้วก็บริษัทประกันภัยเข้าตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุแล้วก็สำรวจความเสียหายต่อไปนะครับ
โชคดีนะพี่โชเฟอร์ชวนผู้โดยสารลงจากรถได้ทัน